เนื่องกับอีกสองเหตุการณ์ค่ะเหตุสลดเหมือนกัน
เรื่องเด็กกับน้ำนี่แหละมีทั้งที่พัทธลุงแล้วก็ที่ชัยนาธนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูที่ชัยนาธก่อนแล้วกันค่ะ
อันนี้เป็นครอบครัวกันนะเป็นเด็กกับผู้ใหญ่เล่นน้ำด้วยกัน
แม่น้ำเจ้าพระยาแต่ปรากฏว่ามันมีช่วงของแอ่งกระทะ
ที่น้ำมันลึกมากแล้วก็ไหลเชี่ยวแรงค่ะ
เด็กหญิงวัยเจ็ดขวบคนหนึ่งหลุดไปตรงนั้น
แล้วก็ถูกกระแสน้ำพัดดูดลงไปใต้น้ำจมหายไปต่อหน้าต่อตาคนเลยค่ะ
เนี่ยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หาดมะตูมนะคะ
บริเวณบ้านต้นมะขามตำบลศิลาดานอำเภอมโนรมจังหวัดชายนาฏ
นักประดาน้ำจากมูลนิธิร่วมกตัญญูก็ลงดำค้นหาร่างของเด็กหญิงสาวินี

มาเล่นน้ำกับเพื่อนแล้วก็ผู้ปกครอง
จมหายไปใช้เวลาเนี่ยนะคะเกือบหนึ่งชั่วโมงกว่าจะเจอร่าง

ญาติญาติที่รอลุ้นเขาก็รอลุ้นด้วยความหวัง
ถึงแม้ว่าจะรู้ว่ามันเหลือเพียงแค่เสี้ยวเดียวก็ตาม
ก็ไม่เป็นผลนะทุกคนก็ร้องไห้เสียอกเสียใจ

นั่งร้องไห้ริมฝั่งแทบขาดใจ
เมืองต้นก็ไม่มีใครติดใจเรื่องสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ

ประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
ไปสอบถามนางสาวน้องเล็กอ่อนสิงผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่า
เห็นน้องคนนี้มาเล่นน้ำอยู่กับผู้ปกครองเด็กรวมกันละหกคน

เพราะว่าเล่นกันลึกลงไปถึงแอ่งกระทะที่มันมีความลึกมากแล้วก็น้ำไหลเชี่ยว
เด็กที่หลุดไปตรงนั้นเนี่ยไม่ได้มีแค่น้องคนนี้คนเดียวนะคะ
มีอีกสองคนด้วยทุกคนก็ตะโกนขอให้ช่วย
ตัวเธอเองได้ยินเสียงก็รีบไปช่วยแล้วเหมือนกันแต่ไปไม่ทัน
เพราะดีมีชาวประมงผ่านมาช่วยเด็กเอาไว้ได้ทันสองคน
แต่ไม่สามารถช่วยน้องสาวินีวัยเจ็ดขวบคนนี้ได้ทัน
เพราะน้องถูกกระแสน้ำพัดดูดลงไปใต้น้ำเลยเสียชีวิตนะคะ
ส่วนเหตุการณ์ที่พัทธลุงค่ะน้องอายุมากหน่อย

น้องแป้งวัยสิบสี่ปีนักเรียนชั้นมหนึ่งโรงเรียนพัทธลุงพิทยาคมนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องนำร่างน้องขึ้นมาจากเบาะดินท้ายหมู่บ้าน

กู้ภัยชุดประดาน้ำใช้เวลาในการดำค้นหาร่างน้อง
อยู่ประมาณชั่วโมงกว่าถึงจะเจอญาติญาติและคุณแม่ที่มารออยู่ตรงฝั่ง
พอเห็นร่างน้องขึ้นมาจากเบาะดินแล้วก็ร้องไห้เสียใจกันนะคะ
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเช้าเมื่อวานเนี่ย
น้องแป้งขอคุณแม่บอกว่าขอออกไปกินหมูกระทะกับเพื่อนนะ
ก็คาดการณ์ว่าหลังจากที่กินหมูกระทะกันเสร็จเนี่ย
กับเพื่อนหกคนคงจะชวนกันมาเล่นน้ำที่บ่อดิน
ก่อนที่น้องแป้งเนี่ยจะไหว้ออกไปไกลกว่าเพื่อนแล้วก็จมน้ำ
ซึ่งเพื่อนก็บอกว่าไหว้ไปช่วยไม่ทันจริงค่ะ
นี่ฮะอีกไม่กี่วันก็วันนี้วันแม่แล้วอะ
คนเป็นแม่หัวใจสลายเลยไม่มีลูกมาบอกรักมา